มาดูเรื่องปมดราม่านะคะที่ภรรยาเนี่ยพาสามีไปรักษา

ญาติก็ติดใจว่านี่เสียชีวิตเพราะยาถ่ายพญาตินี้หรือเปล่า
ทางโรงพยาบาลก็ออกมาชี้แจงนะคะว่า
สาเหตุที่เสียชีวิตไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาถ่ายแพทย์โดยตรง
แต่ที่ให้ยาถ่ายพญาติในการรักษากรณีนี้
เพราะว่ายาถ่ายพญาติมีตัวยาสามัญที่ใช้ได้กับคนด้วยเหมือนกัน
เดี๋ยวมาดูว่าโรงพยาบาลชี้แจงเรื่องนี้อย่างไร

หญิงดารุณีงามภูพันธ์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลอ่างทอง
ชี้แจงในกรณีที่นางประพาพรเกรดเมาส์อายุห้าสิบแปดปี
พานายแสวงเกรดเมาอายุหกสิบปีซึ่งเป็นสามี
มารักษาตัวที่โรงพยาบาลด้วยอาการท้องเสียค่ะ
แล้วแพทย์ก็สั่งให้ญาติไปซื้อยาฆ่าพญาติของสุนัข
เอามาบดกรอกทางสายยางให้กับผู้ป่วย
แต่สุดท้ายอาการไม่ดีขึ้นแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คือเป็นเหตุการณ์ที่คนไข้มาเข้ารับการรักษาตัว
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
คนไข้มีโรคประจำตัวไตวายระดับสี่
มีโรคความดันโลหิตสูงโรคเกาะอยู่แล้วด้วย
แล้วพอซักประวัติก็ทราบว่าคนไข้เนี่ยนะคะท้องเสียมาแล้ว
ประมาณสักสองวันแล้วก็มารักษา
พอรักษาหมอก็ตรวจพบว่าติดเชื้อในกระแสเลือด

ก็เลยให้นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ระหว่างนั้นก็ให้ยาปฏิชีวนะ
รักษาภาวะติดเชื้อในกระแสติดเชื้อในกระแสเลือด
แล้วก็ให้น้ำเกลือเพื่อพยุงความดันโลหิตด้วย
แต่พอให้การรักษาแบบนั้นรุ่งเช้าค่ะ
ก็ตรวจอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สั่งบอกว่า

ให้ไปแล้วอาการก็ไม่ดีดีขึ้นนะคะ

งานให้ญาติไปซื้อยาถ่ายพญาติที่ชื่อว่า

มีตัวยาที่สามารถใช้ได้กับคนและสัตว์
แล้วก็ให้ในปริมาณคือหนึ่งส่วนสี่เมตร
หรือว่าประมาณ สองพัน ไมโครกรัม

คือบดแล้วก็ผสมใส่ในสายยาง
ถามว่าปริมาณนี้ก็ไม่ได้เยอะนะคะ

แต่เนื่องจากคนไข้นั้นท้องอืด
ไม่สามารถรับยาได้ในปริมาณมาก

คนไข้เกิดอาการกระสับกระส่าย
มีภาวะปอดบวมน้ำ
ต่อมาวันที่สองพฤศจิกายน
คือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เข้ารักษาก็ดูแลมาต่อเนื่อง
แต่วันที่สองคนไข้ไม่รู้สึกตัว
ญาติก็เลยขอนำผู้ป่วยกลับบ้านแล้วก็เสียชีวิต
ทีนี้ทางโรงพยาบาลนะคะก็มีการออกมาแถลงเมื่อวานนี้

ยืนยันบอกว่าผู้ป่วยไม่ได้เสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ก็เลยไม่สามารถระบุการเสียชีวิตได้ว่าเกิดจากอะไร
คาดว่าคนไข้น่าจะเสียชีวิตเพราะโรคประจำตัวมากกว่า
ทีนี้ทางโรงพยาบาลนี้นะคะก็พูดถึงตัวยาไอเวอร์เมคติน
ที่ถือว่าเป็นตัวยาที่ใช้รักษาพญาติตัวกลมนี่นะคะ
คุณหมอบอกว่าที่ผ่านมามีการใช้ในวงการแพทย์ด้วย
แต่ทีนี้ค่ะนักข่าวก็ให้ยืนยันนะคะว่า
ยาถ่ายพญาติตัวนี้สามารถใช้กับคนได้จริงหรือไม่
ทางรองผู้อำนวยการเองก็ไม่ได้ยืนยันนะคะว่ารักษาในคนได้
เพียงแต่บอกว่าในยาตัวนี้ค่ะ
มันมียาสามัญเป็นชนิดเดียวกันที่ใช้ได้ทั้งคนและสัตว์ ค่ะ
แต่การที่ให้ญาติไปซื้อยามาเองเนี่ย
บอกเลยว่าอาจจะไม่ใช่วิธีที่เหมาะสม
ทางโรงพยาบาลก็จะต้องปรับปรุงวิธีการนี้ต่อไปนะคะ
แม้ว่าจะจดชื่อจดอะไรให้ตามที่หมอสั่งแล้วก็ตาม

มันไม่ได้อยู่ที่เรื่องของตัวยายอย่างเดียวด้วยนะ
เพราะว่าดิฉันมีโอกาสได้คุยกับทางด้านสัตวแพทย์
เขาบอกว่าประเด็นของเรื่องนี้มันอยู่ที่ยี่ห้อของยาตัวนั้น
ยี่ห้อที่บอกว่าเป็นยาฆ่าพญาติของสุนัขเนี่ยค่ะ
มันเป็นยี่ห้อที่ไม่มีออย.
ไม่ได้ขึ้นทะเบียนของสัตว์ทะเบียนยาสัตว์
ดังนั้นเอาง่ายคือมันผิดกฎหมาย
และที่สำคัญมันซื้อไอ้ยายี่ห้อนี้ได้ในร้านขายยาของคน
สัตวแพทย์เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยยายี่ห้อนี้นะคะ

ขนาดตัวนึงมันกินมันยังตายก็ยังมีเลย
ทีนี้ก็เลยต้องมาดูว่านอกจากตัวยาแล้ว

แต่ว่ามันมีหลายยี่ห้อแล้วยี่ห้อที่เป็นข่าว
มันเป็นยี่ห้อที่ไม่มีออยไม่ถูกกฎหมาย
ดังนั้นตอนนี้สัตวแพทย์เองเขาก็พยายามไงคะ
จะไปตามหาต้นต่อของผู้ผลิตตรงนี้
แต่ว่ามันยังตามไม่เจอยังตามไม่ได้
สัตวแพทย์เองผู้ที่ทำงานทางด้านแวดวงนี้

แล้วมันดูจากเหตุการณ์แล้วหมอเป็นคนแจ้ง

ใช่เขาเชื่อหมอเขาก็ทำตามคำสั่ง